ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ จะมาวิเคราะห์ถึงร่างพรบฉบับใหม่นะคะ
เป็นร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกค่ะ
ซึ่งเตรียมที่จะนำมาบังคับใช้
มีหลายข้อมูลนะคะที่คนใช้รถใช้ถนนจะต้องรู้นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อจะต้องจัดระบบการจราจรที่จะกวดขัน
ให้การจราจรติดขัดน้อยลง ก็ต้องไปไล่ดูต้นเหตุของปัญหาแต่ละเรื่อง
ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหาส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่ สภาพของรถด้วย
ฉะนั้นพรบขนส่งหรือพรบจราจรที่จะออกมาใหม่เนี่ย
มีเรื่องที่จะต้องเข้มกันเยอะเลย กับคนที่ ดัดแปลงรถ ไม่ถูกต้อง
แล้วก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เช่น เรื่องโหลดเตี้ย โหลดเตี้ยรถ อยู่ดีๆก็ไปโหลดให้มันเตี้ย
คิดว่าเท่ รถพวกนี้มีปัญหาเยอะนะครับไปขึ้นเนินบางทีเขาเข้าคิว
ไปติดแงก ขึ้นเนินไม่ได้เพราะท้องมันครูด โหลดเตี้ย
เขามีวิธีถาม วิธีที่จะบอกว่ายังไงเรียกว่าโหลดเตี้ย
เขาวัดจากกึ่งกลางของไฟหน้า กับระดับพื้นถนน
ต้องไม่ต่ำกว่าสิบเซน
ถ้าต่ำกว่าสิบเซนเนี่ยผิด โดนปรับ ปรับไปได้ถึง สองพัน
ถัดมา รถประเภทที่ ยกสูงเออไอ้พวกโรเตี้ยก็ก็โลเตี้ย
พวกที่ยกสูงเนี่ย คือใส่ล้อใหญ่เข้าไป
ให้ดูรถมันสูงกว่าคนอื่น อ่าแล้วมันมีปัญหาตรงไหน
เวลาไปสวนทางกับรถชาวบ้านเขากลางค่ำกลางคืน
ในต่างจังหวัด โดยเฉพาะที่เขาไม่แบ่งเลนเป็นสี่เลน
ถนนธรรมดานี่แหละ รถสูงที่สวนมาเนี่ย
ไฟไปแยงตารถที่สวนมาเขา ชนกันมาเยอะต่อเยอะแล้ว
เพราะเหตุนี้แหละ รถคันหน้าเปิดไฟสูง
บางทีไม่เปิดไฟสูงเปิดไฟต่ำปกติ
แต่รถคุณยกขึ้นมาสูงขึ้น เคยเห็นไหมฮะ
คันเลยบางคันเจอโอ้โห ล้อใหญ่ พวกนี้ก็ไม่ได้
โดนจับปรับได้ถึงสองพันเหมือนกัน
พวกล้อใหญ่พวกยกสูงพวกล้อใหญ่
พวกที่ชอบเปลี่ยนท่อไอเสีย
ท่อไอเสียมากับรถปกตินี่ดู
มันไม่มันไม่สนุก
ต้องไปเปลี่ยนท่อไอเสีย ให้มันท่อใหญ่ขึ้น
เสียงดังขึ้นอันนี้ก็โดนหนักนะครับ
โดนปรับผิดกฎหมาย
ในพรบฉบับใหม่เขาก็โดนเรื่องนี้
ทีนี้ที่เป็นต้นเหตุอุบัติเหตุสำคัญที่สุด

ไฟท้ายไฟหน้าไฟเลี้ยวของรถเนี่ย
เขากำหนดมาเป็นสเปคเลยว่าต้องใช้สีอะไร
เขาทดสอบมาหมดแล้วว่า
สีแบบไหน ถึงจะไม่รบกวนสายตาคนขับรถที่ขับตามมา
แต่ว่าก็ชอบมีคนชอบไปดัดแปลงสีของไฟ
ให้มันผิดไปจากที่มากับรถไปแต่งเติม
เช่น ไฟเบรกเนี่ย ต้องสีแดงเท่านั้นนะครับ
มีรถหลายคันเลย พอเหยียบเบรกปั๊บไฟจะสว่างจ้าเลย
เป็นไฟสีขาวอันนั้นอันตรายสำหรับคนที่จะขับรถตามมา
เพราะไฟไปแยงตาคนที่ขับตามหลังมา เขาห้ามเด็ดขาด
จะต้องเป็นไฟสีแดงเท่านั้น
ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวต้องสีเหลือง เขากำหนดไว้เลย
อันนี้ที่จริงไม่ต้องไปรับรู้เขาหรอกว่าสีอะไรเพราะขอให้มากับรถเถอะ
ถ้ามากับรถนี่เขาทำมาถูกต้องแน่
แต่ปัญหาก็คือมาดัดแปลง ดัดแปลงไฟเบรก ดัดแปลงไฟเลี้ยว
ไปใส่ไฟส่องป้ายทะเบียน ให้มันสว่างจ้ามากขึ้น
ไปเปลี่ยนไฟหลังไฟหน้า
สารพัดอะพวกที่ไปเปลี่ยนพวกนี้เอาเป็นว่าผิดหมด ผิดหมด
แล้วเขาต้องกวดขันเรื่องนี้เพราะว่า
มันเป็นต้นเหตุให้รถที่ตามมา
ไฟพร่ามัว และมองไม่เห็น
มองทางไม่เห็น เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ
ต่อไปนี้ตำรวจเขาจะเอาจริงแล้ว

มาก็คือว่าป้ายทะเบียนเนี่ย
มันจะหล่นหรือมันจะหายยังไงก็ไม่รู้
ไปใช้ลายมือเขียนเอาเอง
ออกมาวิ่งบนท้องถนนนั่นก็ผิด

ตำรวจส่งฟ้องศาลศาลดีกา

ป้ายทะเบียนที่ไม่ใช่ของกรมการขนส่งทางบก

เพราะว่าถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสาร
ฉะนั้น รายละเอียดเหล่านี้
จะอยู่ในพระราชบัญญัติ

มันจะสืบเนื่องมันจะถาวรมันจะ

เพราะว่าที่ผ่านมาหลายเรื่องที่ผิดกฎหมาย

ตำรวจเวลาตั้งด่านทีนึงก็ตรวจละเอียด

ขับผ่านไปต่อหน้าเฉย

ฉะนั้นกระบวนการบังคับใช้กฎหมายนี่แหละ
ที่จะต้องกวดขันให้จริงจังให้ต่อเนื่อง
ให้คนรู้สึกว่ารถที่เขาทำผิดกฎหมาย

ให้เขารู้เลยว่าออกมาบนท้องถนนเมื่อไหร่

ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้สอดคล้องกับการจัดระบบการจราจร
ที่จะทำยังไงให้มันลดติดน้อยลง
องค์ประกอบเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ

เมื่อพรบขนส่งพรบการจราจร

ตำรวจจะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน
มาเรื่องเรือล่มที่อายุทยา
ผมก็กระทุ้งเรื่องนี้มา สองสามวัน
ล่าสุดก็เห็นว่ากรมเจ้าท่า
เขาก็ลงมาสะสางปัญหาเรื่องนี้แล้ว
ล่าสุดมีการย้าย เจ้าท่านนท์
เหตุผลก็เพราะที่พูดกันเมื่อวานไง
เรือเขายังไม่ต่อทะเบียน
คุณไปออกใบอนุญาตให้เขายังไง

ไม่ต่อประกันไม่ใช่ต่อทะเบียนโทษ

ก็เป็นเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่บางคน
ทำตัวเป็นนายหน้าประกันไปเก็บเงินเขา
แล้วไม่เอาไปส่งบริษัท
บริษัทก็ออกกรมทันประกันภัยให้ไม่ได้

พอประกันหมดอายุแล้วเอามาต่อใบอนุญาตได้ยังไง
เพราะว่าในใบการต่อใบอนุญาตเนี่ยเขากำหนดไว้แข็งขันเลยว่า
ต้องต่อประกันให้เรียบร้อยซะก่อน

อ้าวนี่เซ็น ต่อใบอนุญาต
แต่ว่าประกันภัยไม่มีหมดอายุ
คนที่เขาเสียชีวิตไปเขาควรจะได้รายละห้าหมื่น

เพราะว่าเรือไม่มีประกันภัย
นี่ เจ้าท่านนท์เจอเข้าไปแล้ว

ยังมีเรื่องอะไรเยอะรวมทั้งเรื่องที่

ให้ร้านอาหารริมน้ำทั้งหลาย

ลุกล้ำที่สาธารณะชัด
แต่ก็ยังทำกันอยู่และมีอยู่เยอะมาก
เคยสำรวจกันแล้วมีเยอะแยะ
ชื่อมาก็ร้านอาหารดังทั้งนั้น

คุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
บอกว่าเรื่องของเจ้าหน้าที่
ที่ต่อใบอนุญาตให้เรือดังกล่าวเนี่ย
แล้วทำให้ญาติของผู้เสียชีวิต

เตรียมที่จะเข้าไปตรวจสอบ

ไม่ใช่แค่กรณีเรือที่ล่มเท่านั้น
แต่มีการทำกันเป็นกระบวนการหลายพื้นที่
โดยเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าจะรับเป็นนายหน้า
หรือโบรกเกอร์ประกันภัย
โดยเจ้าของเรือจะจ่ายเบี้ยประกันภัย
ให้ตามความจุของผู้โดยสาร

แต่ว่าไม่เอาไปส่งบริษัท
ฉะนั้นถูกแล้วที่รัฐมนตรีอาคม

ว่าไม่ได้มีเฉพาะเรือลำนี้ลำเดียวหรอก
มันต้องทำกันเป็นกระบวนการนะ

จะย้ายเฉพาะเจ้าหน้าที่นนท์เท่านั้นเหรอ
แล้วถ้าเรื่องนี้มันทำกันเป็นกระบวนการเนี่ย

ต้องแสดงความรับผิดชอบครับ

เรือล่มคราวนี้ตายไปยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดชีวิตเนี่ย
มันจะต้องส่งอานิสงส์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
กับเรื่องการจัดระบบขนส่งทางเรือเสียที
ขนส่งทางเรือขนส่งทางน้ำเนี่ย
ปล่อยอิเละเขละขะมานานแล้ว
ถ้าอันนี้สงคราวนี้มันจะเกิดขึ้น
ทำให้มีการจัดระเบียบได้อย่างตรงไปตรงมา
เอาละ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ศพที่เสียชีวิตไปเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคุณอุปการณ์กับคนที่อยู่ข้างหลังครับ

ย้อนไปถึงพูดถึงพรบจราจรใหม่
ต้องศึกษายี่สิบสามข้อด้วยกัน
เพราะว่าบางอย่างมองว่าคนปกติทั่วไปก็ทำ

หลังจากนี้ ไม่จำเป็นแล้ว อืม
ถ้าไม่จำเป็นไม่ได้เลยไฟตัดหมอก
คือบางคนคือไฟตัดหมอกเขาไว้เฉพาะเวลามันหมอกลงหนาจริง
บางคนเปิดเป็นนิสัยโดยเฉพาะในต่างจังหวัด

มีแล้วก็ต้อง มองกระจกหลังบางทีขัด ขัดทัศนวิสัย

ผมเกรงว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย

แต่ว่าการเอาจริงเอาจังของตำรวจจะต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน